คุณผู้ชมคะในเพจแหม่มโพดำค่ะได้มีการแชร์ภาพคุณยายบุญชูอายุหกสิบแปดปี
แล้วก็สภาพหน้าตาโอ้โหถูกทำร้ายตาปูดตาบวมหน้าเขียวเลยคุณภาคภูมิ
เขาบอกว่าคุณยายเนี่ยไปติดเงินไปยืมเงินมา
แล้วก็คนทวงเงินเนี่ยมาทวงถามคืนคุณยายบอกไม่มีตังค์หรอก
รอสิ้นเดือนก่อนได้ไหมเดี๋ยวขอเงินลูกชายมาให้เป็นผู้ชายสองคน
แล้วก็ทำร้ายคุณยาย แก๊งเงินกู้นอกระบบ
ใช่ทีนี้ทีมข่าวของเราก็ไปที่บ้านของคุณยายนะคะ
ที่อำเภอเมืองชนบุรีตำบลแสนศุกร์เป็นห้องเช่าอะค่ะ
ก็ห้องเช่าของคุณยายปิดประตูใส่กุญแจเอาไว้
เราก็เลยไปคุยกับผู้มนุยการโรงเรียนวัดเสม็ดจังหวัดชนบุรี
คุณกริตยาเวชพันธ์
ท่านผอกฤตยาบอกว่ารู้จักกับคุณยายบุญชูมานานแล้วค่ะ
แต่ก่อนคุณยายร้อยพวงมาลัยขายอยู่หน้ามหาวิทยาลัยบูรพา
สุดท้ายไม่มีทุนไปร้อยพวงมาลัย
ก็เลยไปขอล้างจานขอทำความสะอาด
พอกริตยาก็เลยบอกว่าเดี๋ยวช่วยออกค่าเช่าห้องให้เดือนละพันห้า

ลูกชายก็อยู่ที่ระยองแวะเวียนมาบ้างลูกสาวอยู่กรุงเทพก็ไม่ค่อยได้เห็น
พอกริตยาบอกว่าเห็นหน้าคุณยายที่ถูกทำร้ายตกใจมากเลยนะ
แต่ก็ยอมรับว่าคุณยายเนี่ยดื่มเหล้าบ่อย

แต่เมาก็อยู่ของแกเงียบไม่ได้ไปทะเลาะเบาะแว้งอะไรกับใคร

ถ้าคุณยายถูกชายชะกันสองคนมารุมทำร้ายจริงเนี่ยนะ

บ้านคุณยายมันเป็นห้องเช่าแบบติดติดกันเลยอะ

แล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่เขาตั้งข้อสังเกตก็คือ

คุณยายไม่ได้มีอาชีพอะไรเป็นหลักเป็นแหล่ง
คนที่จะให้กู้เงินก็ไม่น่าจะกล้าให้กู้
แล้วคนแถวนั้นก็รู้ว่ากินเหล้าทั้งวันอย่างนี้

ทางผู้กำกับสพแสนศุกร์เขาบอกเลยว่าเขาเจอตัวคุณยายแล้ว
ไปเจอตัวที่โรงเรียนนะคะโรงเรียนวัดเสม็ด
ก็ไปคุยกับพอพอบอกว่าอ๋อก็คุณยายมาช่วยงานที่นี่
คุณยายเนี่ยยืมเงินผอหลายหนแล้วนะเกือบสามหมื่นบาทแล้วอะค่ะ
คุณยายชอบยืมเงินคนแต่จะไปยืมคนที่เขาไม่คิดดอกเบี้ย

วันเกิดเหตุให้คนขี่รถจักรยานยนต์รับจ้างพามาส่ง
แล้วบอกพอว่าเนี่ยถูกทำร้ายก็เห็นรูปก็เลยส่งรูปไปเนี่ย
มีการโพสต์ในโลกโซเชียลไปไปมาสุดท้าย
ท่านผู้กำกับสพแสนศุกร์บอกว่าเชิญตัวคุณยายบุญชูมาสอบปากคำเรียบร้อย
เพราะไปเจอตัวที่โรงเรียนใช่ไหมคะพอไปถึงสพแสนศุกร์
คุยกับคุณยายอยู่ประมาณสองชั่วโมง คุณยายบอกว่าคุณยายทำเอง
ทำร้ายตัวเอง ทำร้ายตัวเองคุณยายโกหกว่าถูกชายชะกันสองคนมาทำร้ายเพื่อมาทวงเงิน
ทำไมฮะ คุณยายบอกอยากจะประชดลูก อ๋อเพราะลูกไม่ได้มาอยู่ด้วยดูแล
เนี่ยมีลูกชายลูกสาวคนหนึ่งอยู่ระยองคนหนึ่งอยู่กรุงเทพ
โถคุณยายเอ้ย คุณยายทำตัวเองอะค่ะ
แล้วหนักด้วยนะ แต่โอ้โหเห็นหน้าคุณยายแล้วน่าตกใจคุณยายทำยังไงอะน่ะ
ตาปูดบวมหน้าม่วงขนาดนี้นะคะเนี่ยคุณยายสารภาพแล้วนะคะว่าคุณยายทำร้ายตัวเอง
เพื่อประชดลูกนะคะ ก็ขอให้หายไวนะครับคุณยาย ค่ะ